ฉันจะพาคุณไปกินเลือดแปลง

จะพาไปกินเลือดกินเนื้อเหรอคุณนิวนาว
อ้าวกินเลือดกินเนื้อบางทีมันก็อร่อยมีประโยชน์นะคุณคะ หัดกิน เลือดกินเนื้อแบบนี้อย่าไปกินเลือดกินเนื้อแบบอื่น เพราะว่านี่เป็นอาหารพื้นถิ่นหากินยากของชาวอุดรธานีค่ะ เขาทำข ได้ ได้ได้ ครับอ่า
ไม่ได้ทำกันเยอะนะแบบหากินยาก
แล้วก็ไปปรุงลาบหมูสี่กิโลกรัมผสมคลุกเคล้า
เอาเลือดผสมน้ำปลาใส่เหยือกสามส่วน
ตักน้ำเปล่าต้มสุกที่เย็นแล้วใส่อีกหนึ่งส่วนคน

เสร็จแล้วก็เอาไปเทใส่ลาบหมูที่ตักไว้ในกล่องโฟมนี่แหละค่ะ

ทิ้งไว้สองนาทีเลือดก็จะแข็งตัวเป็นวุ้นค่ะ

เปิดกล่องโฟมเอาไปแช่ตู้เย็น

รสชาติเขาบอกว่าแซ่บที่สุดในสามโลก โอ้

มีอีกแบบหนึ่งก็ปรุงแบบเดียวกัน

ก็โรยด้วยผงพริกไทย

เสิร์ฟพร้อมกับสมุนไพรคุณผู้ชมค่ะ

นะคะแล้วก็รสชาติแบบลาบ
ผสมเข้าไปก็จะเข้มข้น คล้ายพวกก้อย

เพราะว่าเลือดเนี่ยนะคะเอามา

บางคนก็เชื่อว่าทานเลือดสดมันก็จะบำรุงร่างกายด้วยนะ
ราคาขายกล่องละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นคุณชนะ

อยากจะลองก็สามารถหาซื้อได้นะคะ
ร้านนี้ไปได้เลยที่ร้านเสดีเลือดแปลงนะคะ
จังหวัดอุดรธานีอ่า
ขายทุกวันยกเว้นวันพระ
งดสักวันหนึ่งแล้วกันนะวันพระเออนะคะไปได้

คือเห็นหน้าตาแบบนี้ผมเชื่อว่า
หลายคนบางคนไม่เคยทาน

เพราะฉะนั้นบอกกันหน่อยแล้วกันนะครับว่า

คือตัวผมเองต้องยอมรับว่าผมก็ไม่เคยเจอกับ
เมนูนี้เหมือนกัน เออมัน ก็แปลกดี บอกแล้ว ไงว่าหายาก
อันนี้เป็นเมนูแปลกมากเลยสำหรับดิฉันนะ

วันหนึ่งเขาทำแค่ห้าสิบกล่องเท่านั้น
เพราะฉะนั้นต้องรีบไปจองนะถ้าใครอยากลองทานนะคะ

คุณผู้ชมส่งมาบอกหน่อยถ้าเกิดใครเคยทานนะคะ